ความคืบหน้าที่มีคนร้ายขับรถตามไปประกบสังหารผู้กองวัชรินจนเสียชีวิต
ล่าสุดมีหลักฐานเพิ่มเติมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้กองเองที่บันทึกเหตุการณ์แล้วก็มีเสียงด้วยนะ ไปฟัง
อดีตรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรสงขรา
ได้ยินเสียงนะฮะเสียงปืนนะครับเนี่ยนะบันทึกเหตุการณ์ที่ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิต
เมื่อบ่ายวันอังคารที่ผ่านมา
โดยเหตุเกิดที่ขณะกำลังขับรถเก๋งกลับไปที่พัก
ตามเส้นทางทางชุมชนเคหะผ่านสะพานท่าสะอ้าน
แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเส้นประสานมิตรซอยสองซึ่งเป็นบ้านพัก
ในตะบนเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขราแล้วก็ไปจอดอยู่หน้าบ้าน
คนร้ายขับรถเก๋งตามประกบยิงใส่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสี่นัดซ้อนนะครับ
ในกล้องเนี่ยชัดเจนเลย แล้วก็ขับรถนิสันสีดำออกไป
เป็นนิสันอันเวร่านะครับหลบหนีไปค่อนข้างเร็ว
ส่วนรถของร้อยตำรวจเอกวัชลินก็ไหลถอยหลังนะครับ
ก่อนที่ญาติที่ให้การไว้เนี่ยบอกว่าจะเห็นแล้วก็เข้าไปช่วยนะครับ
แต่ก็ไม่ทันแล้วนะทั้งนี้เสียงในกล้องหน้ารถเนี่ย
ร้อยตำรวจเอกวัชรินกำลังคุยกันกับเรื่องของคดีอยู่กับทนายคนหนึ่ง
แล้วยังบอกว่าเดี๋ยวจะไลฟ์สดในช่วงกลางคืนวันที่เกิดเหตุด้วย
แล้วก็จังหวะนั้นก็ถูกยิงพอดีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เร่งสืบสวนคลี่คลายคดีนะฮะ
จากว่าเป็นคดีอุกชะกันปมสังหารตอนนี้เขาตั้งไว้สองประเด็น
หนึ่ง เรื่องที่ผู้กองวัชรินเข้าไปรับทำคดีให้กับนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งในหาดใหญ่
ที่ไปฟ้องร้องพันธุ์ตำรวจเอกซึ่งเป็นผู้กำกับคนหนึ่ง
มีปัญหาชู้สาวกับภรรยาของนักธุรกิจคนนี้ และอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็เป็นเรื่องของส่วนตัวพบว่ามีปัญหาเรื่องของเงินห้าล้านบาทจากการรับเคลียร์เรื่องของที่ดิน
นะฮะก็เป็นสองประเด็นที่ตั้งเอาไว้นะฮะตอนนี้ตำรวจก็ยังคงเร่งทำคดีกันอยู่นะครับ